ไปดูที่จังหวัดกระบี่ค่ะมีคนไปพบศพชายวัยห้าสิบสี่ปี
ถูกฆ่าฝังดินหลังจากที่เขาก็หายตัวออกไปจากบ้านปริศนานะคะ
โดยบอกกับครอบครัวเอาไว้ว่าจะไปทวงเงินสามแสนบาทจากเพื่อนรุ่นน้องที่ยืมไปค่ะ
แต่ปรากฏว่าผ่านมาสิบวันสุดท้ายไปพบว่าเป็นศพถูกฝังอยู่ในสวนยางพาราแล้วนะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ
ติดตามจากรายงานค่ะ
เธอจะยังมีชีวิตอยู่ไม่เชื่อว่าศพนี้เป็นศพของสามีของเธอจริง
กระทั่งเห็นสัดส่วนและเสื้อผ้าที่สวมใส่ตรงกัน
เธอเล่าทั้งน้ำตาเชื่อว่าบังฟิศเป็นคนก่อเหตุ
เพราะสามีไม่เคยมีเรื่องกับใคร
จะมีก็ช่วงนี้ที่สามีเครียดจากการไปกู้เงิน
และให้บังฟิศยืมไปเป็นเงินสามแสนบาท
แต่บังฟิศผิดนัดไม่ยอมคืนเงินให้

กระทั่งมีปากเสียงกับพ่อของบังฟิศขึ้น
เป็นชนวนทำให้บังฟิศไม่พอใจสามี
แต่ก็ไม่น่าถึงกับฆ่าแกล้งกัน
ไม่น่าทำแกไม่น่าใช่แก
เอาแกไปไว้ที่อื่นหรือเปล่า

ขณะที่ลูกสาวและลูกชายกอดคอกันร้องไห้
ยืนยันกับตำรวจว่าจำเสื้อผ้า
ซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับวันที่พ่อหายตัวไป
ลูกชายร้องไห้โฮนึกถึงตอนที่พ่อถูกค้าง

พฤติการของคนร้ายโหดเยี่ยมเกินมนุษย์

ค่ายางย่อยสลายศพทำลายหลักฐาน
อีกทั้งยังเอารถเก่งของพ่อไปเผาทำลายและฝังดิน
อยากเอาเรื่องให้ถึงที่สุดให้ตายตกไปตามกัน

ภายในสวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่บ้านหนองแบก
หมู่ที่หนึ่งตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่
ด้านบนของหลุมพบว่ามีใบของต้นปามวางทับเอาไว้รอบ
และมีร่องรอยคล้ายกับถูกไฟไหม้จึงใช้รถแบ็คโฮลขุดลึกเข้าไป
ราวสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรพบซากรถโตโยต้าโคโรนาสีขาว
สภาพรถถูกไฟไหม้ทั้งคัน
ภายในรถพบป้ายทะเบียนหมายเลขกไก่นหนู
หกห้าห้าสอง หมวดจังหวัดกระบี่ตรงกับรถของนายสุชาติที่หายตัวไป
แต่ไม่พบศพภายในห้องโดยสาร
ซึ่งจุดที่พบรถถูกฝังในสวนปาล์มน้ำมัน
อยู่ห่างจากสวนยางพาราที่พบศพประมาณเจ็ดร้อยเมตร
และห่างจากบ้านของบังฟิศประมาณหนึ่งกิโลเมตรเศษ
ระบุว่าวันที่เกิดเหตุนายสุชาติขับรถเก๋งสีขาว
ไปหานายสุริยาหรือบังฟิศที่บ้านเพื่อไปทวงเงินสามแสนบาท
จากนั้นนายสุชาติโดนบังฟิศทำร้ายและขังเอาไว้ในห้องสองวัน
ก่อนที่บังฟิศจะคุมตัวนายสุชาติขึ้นรถพาไปที่สวนยางพารา
แล้วใช้อาวุธปืนยิงเสียชีวิตและขุดหลุมฝังศพไว้
หลังเกิดเหตุบังฟิศได้ว่าจ้างรถแบ็คโฮลขุดหลุมในสวนปาม
อ้างว่าจะฝังวัวที่ตายแล้วก่อนจะเข็นรถลงไปในหลุมแล้วจุดไฟเผา
และกลบฝังอำพางเอาไว้
คดีนี้ตำรวจสภ.อ่าวนางนำตัวพ่อและบังฟิศ
และครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปสอบปากคำ
เบื้องต้นคาดว่าจะสามารถรวบรวมพยานหลักฐาน
ขอศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุได้อย่างน้อยสามคน สุภกิจตะกัวจีนถ่ายภาพสุชาดาสิริคงข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน